วันอาทิตย์นี้มันเต็มร้อยไปกับ
จอมทำลายล้างโดมินิกเรเยส
เปิดศึกกับจิริโปชาสกา
และไฟสุดเดือดของกิก้าชิคาเซ่
เดินหน้าลุยกับคัพสวอนสัน

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง